คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งงานเป็นงานบุญ
งานบุญภเวทค่ะช่วงนี้ทางภาคอีสานเขาจัดกันในหลายจังหวัดเนาะ
โคราชเขาก็มีการจัดบุญภเวทเหมือนกันสำหรับจังหวัดนครราชศรีมานะคะที่เมืองพิมาย
แต่ว่าเป็นงานบุญภเวทที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นงานบุญภเวทที่เป็นการปัดเป่าวิญญาณร้ายออกไปจากหมู่บ้านจากชุมชนค่ะ
ไปกันที่ริมสะน้ำโบราณกลางหมู่บ้านนะคะ
อยู่ที่ตลาดประดู่ตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านที่นี่ค่ะเขามารวมกันแล้วก็นิมนต์พระพิสุสงฆ์มาที่หมู่บ้าน
อยู่นิมนต์พระมาเนี่ยอยู่เขาจะนิมนต์มาทำอะไรกันรู้ไหม
เขานิมนต์พระกันมาเพื่อจะประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ
ในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายผีแม่ม่ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ออกไปออกไปออกไป

แบบนี้คือขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป
ซึ่งในช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็เล่าบอกว่า
ในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็ภายในหมู่บ้านเอง
เอาแน่นอนมีคนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนมาก
เวลามีคนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุในหมู่บ้าน
เป็นจำนวนมากหลายต่อหลายคนต่อกัน
ชาวบ้านเขาจะเชื่อว่าผีแม่ม่ายมาเอาชีวิต
ก็เลยต้องมีการนิมนต์พระมาประกอบพิธีกรรม
เพื่อความสบายใจกันหน่อยนะคะ
นอกจากจะมีการประกอบพิธีกรรม
ไล่ผีไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้านแล้ว
ในวันนั้นเองชาวบ้านเขายังมีการจัดให้มี
ประเพณีเทศมหาชาติด้วย
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่างานบุญภเวท
หรือว่าบุญมหาชาติชาวอีสานค่ะ
สำหรับงานบุญภเวทนี้นะคะ
เป็นประเพณีที่จัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ปีละ๑ครั้งระหว่างเดือน๓เดือน๔

ซึ่งก็เป็นหนึ่งในประเพณีสิบสองเดือน
หรือฮีดสิบสองของชาวอีสานนั่นเองค่ะ
ในปีนี้นะคะชาวบ้านก็ได้มีการจัดให้มี
ขบวนแห่เป็นขบวนแห่ผ้าบุญภเวท

ก็จะเป็นเรื่องราวต่างของพระเวชสันดรนะคะ
ตามมาด้วยเท่าชูชกอยู่ในขบวนค่ะ
เช่าชูชกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในพระเวชสันดรชาดกด้วย
แล้วก็มาพร้อมกับกัณหาชาลีนั่นเอง
บุตรของพระเวชสันดรและพระนางมัสซี ครับ
เป็นการแห่บุญใหญ่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านมาก
คุณเห็นไหมชาวบ้านเขาแต่งตัวสวยงามมาร่วมขบวนแห่กัน
คือเป็นงานบุญงานใหญ่ของชุมชนของแต่ละที่กันไปเลยนะคะ
ก็เป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามของชาวอีสานด้วย

ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน
ออกไปจากชุมชน จะได้อยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง
ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยหมดคอ
เนียดจันไรปลอดภัยจากไวรัสโคโรนาวิวัญชายเย
ไวรัสโคโรนาสวดมนต์ไม่หาย

เอามาผสมปนเปกัน ล้างมือล้างมือบ่อย